ดูเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมสงสารเหยื่อคนนี้มากเลย
คือเธอบอกว่าเธออุตส่าห์เก็บเงินดาวน์รถมอเตอร์ไซค์
จะให้แม่ใช้แล้วก็ผ่อนมาตลอดเก้าเดือน

จอดที่หอพักแค่คืนเดียวอะค่ะ
คนร้ายมาขโมยมอเตอร์ไซค์ไป
แล้วไม่ใช่เธอคนเดียวที่โดนนะมีสองคันที่โดนในคืนเดียวค่ะ

อยู่ที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เห็นเลยค่ะคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นเข้ามาที่บริเวณหอพัก
แล้วดูสิเห็นไหมช่วยกันเนี่ยยกมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปในจุดที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไม่ได้
แต่ตอนแรกก็เห็นอยู่ดีไงคะ หลังจากนั้นหักคอรถ
แล้วก็ต่อสายตรงขี่หนีไปคืนคืนนั้นคืนเดียวเนี่ยนะ
มาก่อเหตุขโมยจักรยานยนต์ไปเนี่ยสองคัน
ซึ่งเจ้าของรถก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
นี่ส่วนคันนี้เป็นคันที่สองนะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่เป็นคันแรก ครับ
เนี่ยค่ะจากการสอบถามนางสาววงกฎถาวรรำอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวสะแก้วหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ย
เธอก็บอกนะบอกว่ารถของเธอเป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าซูเมอร์เอ็กซ์
สีม่วงดำเลขทะเบียนคือหนึ่งกไก่ชช้างห้าสี่เก้าสามสะแก้ว
ตอนที่เล่าให้กับนักข่าวฟังเนี่ยโอ้ยดูสิน้ำตานองเลยค่ะ
เธอบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้มีคนร้ายเป็นวัยรุ่นผู้ชายมาสองคน
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคงจะไม่ใช่คนไทยเธอบอกนะ
แล้วก็เห็นว่าคนร้ายเดินอ้อมมาปีนข้างหอพัก
หลังจากนั้นก็คือทำทีเหมือนกับเป็นคนอยู่ในหอนี้
แล้วก็ลงมือขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเธอรวมถึงมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงคือ
สิ่งที่ทิ้งเอาไว้เป็นเศษสายไฟที่ต่อสายตรง
เอาไว้ให้ดูต่างหน้าเธอบอกนะบอกว่าอยากให้คนร้ายเห็นใจหน่อย
เพราะว่ามอเตอร์ไซคันนี้เธอพยายามเก็บเงินดาวน์
อยากให้แม่ได้มีรถใช้ก็ผ่อนไปแล้วเก้าเดือนนะคะ
แล้วก็จะเอาไปให้แม่แต่แม่บอกว่าลูกเอาขี่ไปทำงานก่อนเถอะลูก
เธอก็เลยเอากลับมาแล้วก็จอดอยู่ที่หน้าหอพักแค่คืนเดียวเองค่ะ
แล้วก็มาโดนขโมยไปเอาฟังเสียงคุณวงกฎผู้เสียหายหน่อยนะคะ อยากให้เขาเห็นใจบ้าง มันมันเหนื่อยอะพี่ทำงานอะ แล้วหนูก็อยากให้แม่เขาได้รถคันนี้มาไว้ใช้ อืม มันเป็นความตั้งใจให้แม่ใช้ ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูก็จะให้แม่ไปแต่แม่เขาให้หนูเอามาใช้ทำงานหนูก็
เลยเอามา แล้วหนูก็เห็นเพื่อนข้างห้องที่เป็นพม่าเขาหายไปแล้วไง
แต่หนูไม่คิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับหนูอะไรอย่างนี้
นี่เห็นไหมของเพื่อนข้างห้องก็หายไปแล้วเธอก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับเธอ
ก็ได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ฝากตำรวจตามต่อหน่อยนะคะว่าคนร้ายเนี่ย
เอามอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนยังไงต่อจะได้จับตัวมาดำเนินคดีนะคะ ครับ